อีกเรื่องหนึ่งก็พิษสุราเหมือนกันนะครับ
เพราะว่าเกิดเหตุสามีเมาจนขาดสตินะฮะ
แล้วก็ก่อเหตุทำร้ายร่างกายภรรยา
คุณผู้ชมลูกที่อยู่ต่างประเทศ
เขามองผ่านกล้องวงจรปิดภายในบ้านที่ติดตั้งไว้
พบว่าแม่นอนแน่นิ่งอยู่บนฟูก
คือเดี๋ยวนี้มือถือมันสามารถนะ
กล้องวงจรปิดมันสามารถดูผ่านมือถือออนไลน์ได้แล้ว ใช่
ฮะดูได้ทั้งระยะไกลระยะใกล้หมดเลยนะฮะ
พอลูกเห็นแบบนี้ก็เลยต้องแจ้งตำรวจให้เข้าตรวจสอบฮะ
สุดท้ายพบว่าแม่ที่นอนแน่นิ่งอยู่บนฟูกเสียชีวิต

คุณผู้ชมฮะเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นเวลาประมาณตีหนึ่งของวันที่สิบเจ็ดนะฮะ
ตำรวจสพแม่สายเข้าตรวจสอบศพผู้เสียชีวิตนะครับ
ภายในหอพักแห่งหนึ่งในตำบลแม่สายอำเภอแม่สายจังหวัดเชียงราย
คุณผู้ชมดูสภาพผู้เสียชีวิตนะฮะ
ผู้เสียชีวิตคือนางทิพย์เสาแก้วอายุสี่สิบห้าปีครับ

ตามร่างกายพบรอยฟกช้ำ
โดยเฉพาะบริเวณใบหน้าฟกช้ำหลายจุดเลยนะฮะ
ส่วนผู้ก่อเหตุคือนายบุญเสาแก้วอายุ สี่สิบเจ็ด ปีเป็นสามีของผู้ตาย

เจ้าหน้าที่ต้องคุมตัวไปสอบสวนที่โรงพักนะครับ
จากการสอบปากคำเพื่อนร่วมหอพัก

มีลูกสาวด้วยกันสองคนและกำลังศึกษาอยู่ที่ต่างประเทศนะฮะ
ที่ผ่านมาสามีภรรยาคู่นี้รักใคร่กันดีนะ

แต่เมื่อคืนนี้นะฮะคาดว่าสามีออกไปดื่มเหล้า
และกลับมาห้องพักเวลาประมาณตีหนึ่ง
จากนั้นก็มีเสียงทะเลาะกันรุนแรงแล้วก็เสียงทุบประตูดังนะฮะ
แต่เพื่อนร่วมหอพักก็คิดว่าเป็นเรื่องภายในครอบครัว
คือไม่อยากยุ่งจึงไม่ได้เข้าไปห้ามปราม

มารู้อีกทีตอนมีตำรวจกับกู้ภัยเข้ามาตรวจสอบแล้วนะครับ
แล้วก็อย่างหนึ่งที่ตำรวจเข้ามาตรวจสอบได้อย่างที่เล่าไป
ลูกสาวมองผ่านกล้องวงจรปิดนะฮะ
แล้วทีนี้ก็บอกว่าแม่แน่นิ่งขอให้ตำรวจเข้าไปตรวจสอบหน่อย

ดำเนินคดีกับนายบุญสามีที่ก่อเหตุ
ในข้อหาทำร้ายร่างกายผู้อื่นจนถึงแก่ความตายนะครับ
และอยู่ระหว่างการรวบรวมพยาหลักฐาน
ส่งฟ้องศาลให้ดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปฮะ
โอ้โหลูกสาวดูคลิปมาจะปวดใจขนาดไหน